ส่วนเช้าสดใสนะคะยังคงมีข่าวเกี่ยวกับกิจกรรมต่าง
ที่ประสบกรณิกรไทยค่ะได้รวมตัวกันนะคะ
แสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ

ปั่นจักรยานในโครงการลำปางร่วมใจถวายพระราชกุศลแด่
หลวงราชการที่เก้าได้เดินทางมาถึงที่พื้นที่จังหวัดตากแล้วนะคะ
ขณะที่ชายอายุ สี่สิบสอง ปีชาวจังหวัดปัตตานีค่ะ
ทำกิจกรรมก็คือการออกวิ่งรวมระยะทาง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร
เพื่อเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ในกรุงเทพมหานครค่ะ ที่ลานศิลปะวัฒนธรรมอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะ
นายเวียรนันท์เพ็งแจ่มเพ็งจันทร์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนักวิ่งมาราทอนนักปั่นจักรยาน
ร่วมส่งกำลังใจค่ะให้นายอับดุลสารีเต๊ะอายุ สี่สิบสอง ปี
ชาวอำเภอมายอที่มุ่งมั่นจะออกวิ่งไปยังกรุงเทพมหานคร
ระยะทาง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร
ครับไกลนะ ใช่ค่ะ อีกหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
ก็จะครบ หนึ่งพัน แล้วนะคะ โดยจะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

สำหรับการวิ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นความตั้งใจอันแรงกล้าของนายอับดุลนะคะ
ที่จะทำความดีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมทั้งขอ
เป็นตัวแทนของชาวจังหวัดปัตตานีค่ะ
ที่จะรวมใจเป็นหนึ่งเดียวในการแสดงความจงรักภักดี
โดยใช้ชื่อกิจกรรมนี้ว่าวิ่ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร สานใจใต้สู่กลางใจไทย
ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเป็นกิจกรรมที่นักปั่นจักรยานในโครงการลำปาง
รวมใจปั่นถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
ปั่นมาถึงพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตากแล้วนะคะเมื่อวานนี้
โดยจอดแวะพักระหว่างทางที่ลานหน้าสารกลางจังหวัด
และมีนายชัดชัยศรีสวัสดิ์ประหลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากและชาวจังหวัดตาก

ก่อนที่ขบวนนักปั่นจักรยานจะออกเดินทางต่อไปยังอำเภอสามเงาจังหวัดตาก
และได้แวะพักค้างแรมที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
รวมระยะทางค่ะ เจ็ดร้อยแปด กิโลเมตรนะคะ
โดยใช้เวลาการเดินทางทั้งหมด หก วัน
ก็จะเดินทางถึงพระบรมมหาราชวังในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ ครับ